เพลง
กับผู้ชายในฝันคนนี้
ฝันมากอยากได้อยากได้อยู่ข้างกาย
รักอะสนุกมากเลยอะ
แต่ก่อนที่จะจากกันนี่คือช่วงสุดท้ายแล้วนะต้องจัดเต็มอีกนะ
เมื่อสักครู่นี่คือสนุกมาก

คือยังไงดีเราจะให้เขาจัดเต็มด้านไหนดีอะ

ใช่ไหมตั้งแต่วันแรกเขาได้ลองไปนิดนึง

เอาเป็นแบบว่าเพลงที่มีความหมายกับแอมมี่

เพลงที่ร้องบ่อยที่สุด
เพลงอะไรอะ อ่า One two three four five
ร้องมาห้าปีแล้ว ทุกวันเลย

ทุกวัน

ถือว่าเป็นเพลงแรกที่ทำให้ทุกคนรู้จักแอมมี่ป่ะเพลงนี้ ใช่ครับ

ปล่อยมาซิงเกิ้ลแรกแล้วมันดังเลยอะ

ฉันแปลกใจตลอดเวลาเลย

ด้วยฮะ อ๋อคือไม่มีนักร้องก็เลยได้มาร้อง

พร้อมกัน อ๋อ
ดูได้ความรู้แล้วพอละเปลี่ยนไปคำตอบเลย

เออไปคำถามอื่นเลย ข้อต่อไปนะคะ เพลงที่ร้องแล้วเศร้าที่สุด เตรียมทิชชู่ก่อน

ดแต่ว่าวันดี

เรื่องหนึ่ง เหรอเอาเพลงของเราไปประกอบหนังเรายังไม่

ความหมาย

เนื้อหามันเศร้า ต่อ ต่อไป อันนี้

ที่สุด เพลงนี้

โอ้โห เพลงนี้

ยิ่งคิดถึงแค่เธออยู่ เรื่อยไปขนลุกเลย
เรื่อยไป จะฝืน โอ้ยมันมาแล้ว
เข้ากันได้ที่เลย

เป็นคนที่แบบแต่งเพลงแล้วมีเอกลักษณ์อะ
คือมันดูออกเลยอะว่าแบบคุณเป็นคนแต่งอะ

ต้องแบบทุกคนแบบหยุด

เสียงแบบมันน่ารักขนาดนี้
แต่งตั้งแต่ตอนแต่งตั้งแต่ตอนยังแบบว่าเป็นนักศึกษา ใช่

เพราะว่า ประกวดดนตรีสู้เขาไม่ได้
ก็เลยเขียนดีกว่า เขียนดีกว่า

ใครก็ไม่รู้ว่าเล่นผิดเล่นถูกอะ ก็คือเล่นเพลงคนอื่นไม่เหมือนก็เลยแต่ง
ดีกว่าแรงบันดาลใจเออดีดีดี อะอันสุดท้ายละ ค่ะ เออเออเออดี สุดท้ายละ เพลงที่ร้องแล้วก็ให้กำลังใจที่สุด อืม เพลงนี้เพิ่ง
เขียนมา อ่าเพลงนี้เล่าให้ฟังว่าแบบไปเจอ คือวันนั้น

ทุกคนแบบกำลังเครียดก็คือปรากฏว่าแบบ
มีเพื่อนคนหนึ่งแบบกำลังแบบ
เสียใจ เราก็เลยเขียนเพลงนี้ให้

ใจ ในวันที่ใครๆก็ไม่รักเธอ ในวันที่ต้องเจอ
ความปวดร้าว และในคราวที่ใจเธอสับสน ในวันที่ความฝันต้องพัง
ตราย ไม่มีส่วนลดให้ความเสียใจ ไม่ อืม
มีข้อแม้ให้ใจที่มันอ่อนไหว มีเพียงคำถามอ่าเรายังไม่ได้แต่งกันอีก ยังไม่ เสร็จ เออ ไม่ไม่ไม่ ไม่ คือว่าในวันนั้นนั้นในวันนี้ในวันนั้นคือเมื่อไหร่จะ ให้กำลังใจทีอะ อ๋อยังไม่แต่งเห รอ เฮ้ย มีอย่างงี้ด้วยเหรอคือยังแต่งไม่เสร็จ มี ไม่มีอีกอะ

ไม่มีหรอกแล้วแบบเออก็ต้องตื่นมา อ๋อ

แต่เราชอบไม่มีส่วนลดให้ความเสียใจ

ไม่ว่าจะเป็นเสียงเนื้อเพลงการแต่งตัว
นิสัยความคิด
มีเอกลักษณ์มากจริงๆ ทุกอย่างของ เขาในวันนี้นะคะ มาก ทุกอย่าง เลยอะ ประทับใจพี่กาวมากเลยอะ
ถ้าใครดูไม่ทันนะคะก็ดูย้อนหลังได้นะคะ

ติดตามว่าเอ๊ะมีอะไรมีใครมา

เราทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ

เอาน้ำขิงให้เขาหน่อยครับ เนี่ย